วัดบุรีรำนะคะมีสองสามีภรรยาค่ะเขาแทงกันตายนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นจากสามีไปตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนก่อนนะคะ
ภรรยาเนี่ยไปตามแต่สามีไม่ยอมกลับบ้านทะเลาะกันคาวงเล่านะคะ
ทะเลาะไปทะเลาะมาค่ะพันรยาทนไม่ไหวนะคะ
หยิบมีดขึ้นมาแทงสามีบาดเจ็บสาหัสแบบนี้นะคะ
แต่ว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลได้ทันเนี่ยนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกแทงบาดเจ็บที่หน้าบ้านเช่าหลังหนึ่งนะคะ
ในเมืองบุรีรำเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างจัญญาธรรมสถานบุรีรำ
ที่เกิดเหตุเลยค่ะไปถึงที่เกิดเหตุไปเจอนายโสมณัฐแสงนนท์อายุสี่สิบสองปี
นอนอยู่ที่หน้าห้องเช่าถูกแทงที่หน้าท้องด้านซ้ายแล้วก็ถูกฟันที่หน้าผาก
อาการสาหัสเลยนะคะปฐมพยาบาลก่อนเบื้องต้น
และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบุรีรำเพื่อให้แพทย์ช่วยเหลือเร่งด่วนต่อไป
ไปเจอรอยเลือดหยดตามพื้นและมีขวดเหล้าขาววางอยู่
สอบถามเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ชื่อว่านายนัทศิษย์สะพานล่า
เล่าแบบนี้ค่ะบอกว่าก่อนเกิดเหตุนายสมณัฐผู้บาดเจ็บเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อนอีกหนึ่งคนมาดื่มสุราที่จุดเกิดเหตุนี่แหละ
ดื่มไปดื่มมาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะจนถึงห้าโมงเย็น
ภรรยาของนายสมณัฐขี่รถจักรยานยนต์มาตามให้กลับบ้าน
แต่นายสมณัฐไม่ยอมกลับบ้านก็เลยทะเลาะกัน
หลังจากนั้นนะคะในสมณัฐ ไปหยิบกระทะ
ซึ่งในกระทะมีน้ำมันที่เพิ่งทอดปลาเสร็จ
มันยังร้อนร้อนอยู่เลยหยิบมาสาดใส่พันรยาค่ะ
โอ้โหเท่านั้นแหละค่ะพันรยาแม่
ทำอย่างนี้เหรอหยิบมีดปลายแหลมแทงแล้วก็ฟันสามี
ทันทีหลังจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยนะคะ

อ๋อเมียมาตามกลับบ้านคือเขามาดื่มที่นี่เมียมาตามกลับบ้าน แล้วทะเลาะกันไหม
แล้วเขาใช้อะไรแทง
ดครับ แทงแทงไปกี่ที

ตอนนั้นมีใครเข้าไปห้ามอะไรยังไงไหม
พอดีผมอาบน้ำอยู่ออกมาพอดีก็มาห้าม ส่วนภรรยาหลัง
จากก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะติดตามตัวภรรยามาสอบสวน
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ